สานวันนี้ความแปรปวนก็ค่อยหมดไปนะครับ

ก็คือเรื่องของกลุ่มหมอกควันที่จะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็เป็นผลพวงที่เกิดจากพายุฝนฟ้าขนอง
ถ้าหากเกิดในฤดูร้อนเราก็จะเรียกว่าพายุฤดูร้อนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
จะเข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อไหร่เรามาดูกันหน่อยนะครับ

ก่อนหน้านี้เราได้รับอิทธิพลจากมรสุมที่พัดมาจากบริเวณทางตอนบนนะครับ

เอาความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้เราเจอกับความหนาวเย็นและขณะเดียวกันครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดหมอกเกิดฝุ่นละอองเยอะในตอนนี้
ก็คือกระแสลมที่พัดมาจากฝ่ายใต้นะครับ
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม

ทำให้เกิดกลุ่มหมอกปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
กลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
กระแสลมนี้จะค่อยเบี่ยงทิศทางนะครับ
ไปเป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้

ก็คือการเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ

สังเกตว่ากระแสลมพัดมาจากทะเลทั้งหมดนะครับ
ก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าว

ในบางครั้งก็จะมีลมหนาวครับแผลลงมา

กับความชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทย

ที่ทำให้อากาศนั้นร้อนลุก

และจะค่อยเคลื่อนตัวไปทางเหนืออย่างต่อเนื่อง
ช่วงปลายเดือนเมษายน
ก็จะมาอยู่ตอนกลางของเมืองไทยนะครับ

หลังจากนั้นช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน

ช่วงนี้แหละครับก็จะเป็นช่วงที่เราได้สัมผัส
อากาศร้อนที่สุดในรอบปี
และนี่คือการคาดการณ์ถึงเหตุการณ์
จะเกิดขึ้นในฤดูร้อนปีนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ